วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ถึงแม้จะไม่มีคนรักใช่ไหม
แต่ว่าวันที่สิบหกอาจจะเป็นเศรษฐีใหม่ก็ได้

ค่ะคือถ้าสิบหกรวยเนี่ยมีคนรุมรักแน่นอน
ถูกต้องนอกจากที่คำชโนธแล้วที่อุดรเขามีเกาะนาคีด้วย
คนที่เขาไปเขาก็อาจจะไปสองที่บางคนก็ไปที่เดียว
ที่นี่ก็ให้โชคเหมือนกันเลยพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อย
ใกล้วันลอตเตอรี่ออกแบบนี้ก็ต้องไปแล้วครับ
หลังจากที่นักท่องเที่ยวส่วนมากเดินทางไปกราบไหว้ที่
เกาะคำชโนธนะฮะก็มีพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา
ส่วนก็จะแวะไปกราบไหว้ขอพรแม่นาคีที่เกาะนาคีครับ
อยู่กลางฝ่ายท่ามะนาวซึ่งห่างจากตัวอำเภอบ้านดุงไปเจ็ดกิโล
ก็ไปขอโชคขอลาบเหมือนกันเพราะว่าตามความเชื่อแล้วเนี่ยนะ
เจ้าแม่นาคีถือว่าเป็นหลานสาวสุดที่รักของ
พญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมาคุณผู้ชม
โดยการเดินทางไปเกาะนาคีต้องนั่งเรือไปครับไม่นาน
แป๊บเดียวก็ถึงแล้วพอไปถึงเกาะเองก็จะมีเครื่องว่า
บางคนที่ชอบหาเลขก็ไปส่องดูทูบกำยานสองจุด
เห็นไหมส่องดูคุณผู้ชมส่องไปพร้อมกันผมก็มองไม่เห็นนะ

จุดแรกเป็นทูบกำยานที่คนดูแลเกาะเขาจุด
เอาไว้แล้วก็บอกว่าเนี่ยนะจุดไว้ตั้งแต่วันมาครับบูชาแล้ว
แต่ขี้ทูบไม่ล้มสักทีนี่นี่โอ้ชัดเหมือนกันนั่นน่ะนะ
อีกจุดหนึ่งก็เป็นทูบกำยานที่มีพระคุณเจ้า
แม่นาคีได้ดูแล้วก็เห็นเหมือนกันนี่จุดนี้เป็นจุดที่สอง
ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองแล้วกันนะฮะว่าเห็นอะไรก็แล้วแต่ความเชื่อของตัวเอง
แต่มันก็สองจุดก็ไม่เหมือนกันนะฮะ

ไปหาค่ะรักนายกใหม่ไปดู รถ ไป ดู ทะเบียนรถนะคะ ก็ไปที่จังหวัด พะเยาและน่านค่ะ มีการปฏิบัติภารกิจช่วงเช้า ดู ทะเบียน ดู ทะเบียน อืม
มีการไปสักการะพระเจ้าตนหลวงวัดศรีคมคำจังหวัดพยาว
เพื่อความเป็นสิริมงคลส่วนช่วงบ่ายเนี่ยค่ะ
นายกก็เดินทางไปติดตามการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟ
การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่น่านต่อ
ตลอดการลงพื้นที่ทั้งสองจังหวัดเลยแน่นอนว่าประชาชนมารอค่ะ
ไม่พลาดส่องทะเบียนรถเลย นายกนั่งรถคันไหนก็ไปติดตามดู
เขาบอกที่จังหวัดพยาวนี่ค่ะคันนี้พยาวนะ
ใช้ทะเบียนรถอย่างที่เห็นนะคะ
ส่วนที่จังหวัดน่านใช้ทะเบียนรถเป็นรถอีกคันนึง
คันหนึ่งอีกคันหนึ่งอ่าไม่ใช่คันเดิมนี่อันนี้คันนี้ไปน่าน
กไก่คละครังสองสามสามสอง ใช่
หลายคนก็บอกว่าแน่นอนเลขนายกต้องมาค่ะ
ต้องเสี่ยงโชคประจำงวดนี้แล้ว เมื่อกี้หนึ่งหกหนึ่งหกใช่ไหม
หนึ่งหกหนึ่งหกสิบหกมันบวกกันได้สามสิบสองพอดีเนอะ
อุ้ยเออโอ้โหนี่อันนี้เป็นประเด็น ช่องเราสามสิบสองพอดีด้วย
ยายามจะโยงให้มันเข้ากันนะ อืม แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลแล้วกัน ค่ะ